สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ

ให้เยอะ ขอต้อนรับคุณหนุ่มกลับประเทศไทย เจกลับมา วันอุตส่าห์มาจากหนุ่มลอนดอนนะ
ไปเมืองคานมา สองอาทิตย์ถึงไหม คานกลับมาเลยเนี่ย ใช่ประมาณนะสิบกว่าวัน
กะลงไป สุดท้าย คุณไปทำเรื่องธุรกิจซื้อขายภาพยนตร์อะไรของคุณอยู่
ไปดูที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มานะครับคิดถึงแฟนๆข่าวใส่ไข่มากครับ เมื่อเช้ากับ
มาพูดภาษาไทยไม่ได้ เนี่ยต้อง เพิ่งฟื้น พูด แต่พูดภาษาคนอย่างนี้นี่เป็นเรื่องที่คุณหนุ่มเนี่ยใช่ กว่าจะพูดเป็น ภาษาไทยได้นานมากเลย อะคุณเมียว
อยู่ที่นู่นแล้วคุณไม่ได้ติดไม่ตามอันนี้
โดนแจ้งข้อหาแล้วก็คือคนที่
แล้วเขาก็จะให้คนที่อยากเลี้ยงแมวเนี่ยมาเอาไป
จะได้แบบได้บุญด้วยเพราะว่ามันก็เป็นแมวข้างถนน

คุณแม่มาเลยค่ะไหนคุณแม่ก็มาบ่อยแล้วคุณแม่ค่ะ
เลยค่ะเราไม่ต้องทำอะไรกันแล้วคุณแม่ค่ะ

เขาสั่งมาจากเมืองนอกเจ็ตลงเจ็ตแหลกไม่ได้มากลับมาอ่านข่าวคุณแม่ เขายังไม่ตายคุณแม่คุณแม่ไปแค่ คุณแม่ไปแค่พม่าแต่เจ็ตแหลก เขายังไม่ตายใช่ไหมคะ ผู้หญิงนะ ไม่เจ็ต นี่คือนางเอกหน้ากากแก้วใช่ไหม หน้ากากแก้ว รายการเราถึงขั้นที่ว่าสามารถเดินเข้าออกกันอะไรอย่างนี้ได้ ไม่
นี่คุณคุณกัญชัยนะคะ

คนอย่างมึงไม่ควรจะติดดอกไม้มันติดดอกไม้จันทร์

อะสดใหม่ให้เยอะ ดีขึ้นเยอะมากนะไม่เกินสิบวัน
เนี่ย คุณไปโบท็อกมาเพิ่มใช่ไหม ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
เออทำไมหน้าคุณเลียวมาก เขาไปทำบุญมา
ใครคือที่ฆ่าแมวเหรอเธอใช่ไหมอีบ้า

ในวันนี้เวลาเก้านาฬิกาต้องเข้าไปรับทราบข้อเก่าหา
อันกระทำการอันเป็นการทารุณกรรมสัตว์

หลังจากได้หลักฐานสำคัญจากที่พักอาศัยของผู้ต้องสงสัย
เขาบอกว่าเห็นวงจรปิดเนี่ยหิ้วถุงสีดำออกไปตัว
คอนโดมิเนียมของเขาเนี่ยย่านถนนกรุงธนบุรีซอยหนึ่ง
คำให้การพยานหลักฐานต่างก็ค่อนข้างจะมัดตัว

แต่เธอก็ปฏิเสธแล้วก็ให้ทนายความนำใบรับรองแพทย์มา
ขอเลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหาไปเป็นวันที่ห้าพฤศจิกายน
เนื่องจากมีปัญหาด้านสุขภาพ
ตำรวจพิจารณาเอกสารที่แพทย์ระบุให้พักเจ็ดวัน
จึงเห็นสมควรให้เลื่อนการเข้าพบ

โดยจากนี้จะมีการส่งหนังสือไปนัดรับทราบข้อเก่าหา
เป็นครั้งที่สองในวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนี้
ซึ่งเธอจะต้องมาออกมาต้องมาพบ

เพราะว่าเขามีการยื่นหลักฐานต่อสารให้ออกหมายจับเป็นลำดับต่อไป

ส่วนการสืบสวนทางคดีขณะนี้ตำรวจยังพยายามเร่งหาหลักฐานเพิ่มเติม

นางจำอะไรไม่ได้อันนี้คืออันนี้คือที่

เว็บนี้ไม่มีใครเป็นเว็บดาร์กเว็บดาร์ก

ซึ่งเขาเคยแบบว่ามีแบบว่าบางคนเนี่ยผ่าหมาด้วยนะ
ฆ่าหมา อ๋อเหรอพวก ออกจากปากหรือเปล่า ไม่ใช่

กลับจากฝรั่งเศสดูปากเก่งนะเรา

โทรศัพท์ฉันอยู่ไหน
คุณไปลงอะไรเนี่ยคุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย

ไม่ใช่ ใครเจอดาราคนนี้คือฉันเนี่ย คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อยากจะหาพิธีกรร่วมอีกหนึ่งรายการ
คือปีหน้าฟ้าใหม่จะทำรายการใหม่
อันนี้ น้ำป่ะ น้ำสมศรีอะ จะขึ้นรายการใหม่ใช่ไหม ถ้าสมมติถ้าสมมติไม่ได้พิธีกรคนนี้ใคร
ถ้าคุณไม่สามารถหาพิธีกรคนนี้ให้ฉันได้ฉันก็จะไม่ทำแล้วรายการ
หมายถึงคุณกัญชัยเนี่ยเหรอเขาชื่อกัญชัย
คุณป้าแล้วคุณเอารูปผมลง เดี๋ยวก่อน

ใครรู้จักดาราหมวกเหลืองคนนี้บ้าง
บอกว่าอยากร่วมงานกับเขาค่ะถามไปที่เมเฟื่องกับโพลิพัสจัดให้

ตีท้ายครัว อืมมีอีกมีอีก ไปเอามาจากไหนเนี่ยบ้าหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ใครอยากจะดูรูปเต็มก็เป็นรูปนี้นะ แต่อันนี้น่าจะเหมือนมายูจริงว่ะ มีใครบ้าง คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยพอแล้ว เออแต่รูปนี้เหมือนมายูเนาะ พอแล้วพอแล้ว ใครเจอพิธีกรคนนี้คืออยากจะทำพิธีรายการใหม่ใช่ไหมแองจี้มันจะต้องใช้พิธีกรคนนี้คนเดียว เอาดีเจพอแล้วเอาดีเจ สรุปแล้ว
คือก็ไม่รู้ล่ะเขาบอกว่ามันเป็นเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่มีการว่า
จ้างให้ทำอะไรพี่ลึกพี่ลั่นเขาบอกว่าบางคนเนี่ย ใช้ว่าวิปริตวิตฐาน
พี่มันไม่มีผลิตบางทีเขาเล่นอะไรพี่รู้ป่ะ

มีคนทำหนักกว่านี้อีกแต่แพร่ภาพมันยังไม่ออก
ฆ่าจราเข้อะไรอย่างนี้เลยนะ
แบบว่าไปแบบว่าไปเอาปืนไปยิงปลาอะไรอย่างนี้

ได้บิตคอยน์แล้วก็เอาบิตคอยน์ไปไปซื้อของในพวกแบบว่าตามออนไลน์

มันกลายเป็นว่าทุกวันนี้ใครยิ่งทำวิปริต
แล้วมียอดคนดูมากแค่ไหน
สรุปว่าคุณก็จะได้เป็นบิตคอยน์
ก็คือบิตคอยน์ก็คือมันเป็นเครดิตเครดิตหนึ่งในการแลกเปลี่ยนเงิน

อันนี้มันมีตู้แรกเป็นเงินเลยเว้ย

ต้องเอาออกมาข้างนอก วันนี้มี exchange แล้วพี่มันเป็น exchange แบบเร็ว
หมดแล้ว คือก็ได้เป็นเงินสดเลย ถูกเขาบอกว่ามีอีกคนนึงที่พี่ลึกไม่ได้แต่
มันยังไม่เป็นข่าว ไปฆ่าหมาอะไรหมาที่หน้าย่นๆเรียกว่าอะไรนะ บูลด็อกแต่ตัวเล็กๆอะ แล้วก็เอาตีกับ อืม คือ บูลด็อก อ๋อ French Bulldog เหรอ เพื่อที่เอาเงินเนี่ยนะ ปักปักปัก อันนี้วิป
ริตนะมดดำอันนี้เรียกว่า วิปริตเลยล่ะก็คือมันกลายเป็นแบบว่า ถ้าสมมติมันเป็น ฆ่าทั้งเป็นให้ให้คนเห็นความทุกข์ทรมานของสัตว์ แต่วันนี้เราไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ภาพเหล่านั้น

เกิดขึ้นในไทย คนนี้คือไปขอตามแบบว่าเพจต่าง
ที่เขาให้อุปการะหมาแมวเนี่ยมาถึง ยี่สิบเจ็ด รายแล้ว
คือยิ่งทำหนูต้องบอกไงพี่ยิ่งทำวิปริตมากแค่ไหน
มันก็จะได้บิตคอยน์เพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปขึ้นไปมูลค่าของมันก็จะเพิ่มขึ้นไป

พูดไปอย่างนี้ไม่ใช่ว่าได้ตังค์ฉันไปทำเรียนแบบไม่ได้นะ
ตำรวจจับนะผมบอกให้แล้วก็โดนสังคมประนามด้วย
ว่าในสิ่งที่คุณทำไปทั้งหมดมันจะไปอยู่ในออนไลน์
แล้วก็เมื่อออนไลน์โอเคล่ะถ้าสมมุติคุณโชคดีไป
รูปมันไม่หลุดก็ช่างมันแต่ส่วนใหญ่แล้วคุณคิดดูว่า
เขาวัดกันด้วยวัดกันด้วยการจำนวนวิวหรือยอดวิวที่คนจะเข้าไปดู

มันก็หมายถึงว่าคนทั้งประเทศไทยก็จะรุมประนามคุณมากเยอะขึ้นเยอะ เขาก็ได้ตังค์
แต่ว่าไม่มีหลุดออกมาเลยนะไม่มีหลุดออกมาเลย

สบายสิ นางกินนะ
งูด้วยมือเปล่า ก็เหมือนกับ ได้บิตคอยน์
เขาบอกว่าไม่รู้ไอ้เด็กเขมรที่เราไปดึงงู
ดึงงูเหลือมเขาบอกว่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าในเว็บเดียวกันหรือเปล่า

ไม่ในรูเลยมากิน ที่เอาตัวไปล่องูอ๋อ

มันดึงไปให้พ่อแม่มันกินก็บอกที่เขมรอันนั้นก็ไม่รู้ว่า
มันอาจจะมาจากเว็บเดียวกันหรือเปล่านั่นไง

เรื่องนี้เกิดขึ้นแน่นอนในเมืองไทยเลยอันนี้
เรื่องของอาร์มชุติมากับ

แล้วก็อาร์มชุติมาเด็กปั้นของคุณประจักรชัยนี่แหละ
คือที่เรียกว่าตอนนี้จบกันแบบไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับ
ล่าสุดทนายสงกรานอัจฉริยทรัพย์นะครับได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
เปิดเผยเอกสารแจ้งยกเลิกสัญญาของอาร์มชุติมา

เป็นสัญญาว่าจ้างสามฉบับนะครับ
แล้วก็ยังมีสัญญาโอนลิขสิทธิ์อีกสามฉบับ

บอกว่าผู้รับสัญญาตกลงเป็นผู้ลงทุนดำเนินการบันทึกเสียงและการโฆษณา
เพื่อหาชื่อเสียงให้กับนางสาวชุติมา
รวมทั้งตกลงรับผลประโยชน์ค่าตอบแทนในการรับงานของนางสาวชุดา
ร้อยละเจ็ดสิบและผู้รับสัญญาร้อยละสามสิบ
มีกำหนดสัญญาทั้งหมด ห้า ปี
และสัญญาโอลิขสิทธิ์สรุปว่านางสาวชุติมาตกลงโอนลิขสิทธิ์งานเพลงตามสัญญาสามฉบับ
ฉบับละหนึ่งเพลงคือสาวผู้สาวขาเลาะเพลงภาพเก่าแล้วก็เพลงอดีตเคยพัง
แต่ที่ผ่านมานะครับฝ่ายผู้รับสัญญาไม่ได้ปฏิบัติตามสัญญาว่าจ้างทั้งสามฉบับ
ทั้งที่นางสาวชุติมานั้นได้แต่งเพลงแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ให้ตามสัญญาโอนลิขสิทธิ์
ซึ่งผู้รับสัญญาก็รับค่าตอบแทนจากนางสาวชุติมาไม่เป็นผลประโยชน์ของตนเอง
โดยส่งมอบให้กับนางสาวที่มาไม่ครบถ้วนตามสัญญา
หมายถึงว่าคุณประจักรชัยไม่ได้จ่ายให้ตามสัญญา ไม่ยอมจ่ายตามสัญญา
เป็นการผิดกฎหมายทั้งทางอาญาและก็แพ่งด้วย
ขอแจ้งยกเลิกสัญญาทั้งหมดหกฉบับ
แล้วก็ดำเนินการคืนเงินค่าผลตอบแทนของนางสาวชุติมา
ถ้าไม่งั้นก็โดนดำเนินการตามกฎหมาย เนี่ยแหละฮะ
คือตอนนี้กลายเป็นทางอาร์ม ทางอาร์มเป็นคนกลับ ก็คือเอาจริงๆเขา ถ้าเรื่องเรื่องคือเขาเป็นคนแต่งเพลงไง ใช่ แต่เขา แต่ลิขสิทธิ์มันกลายเป็นขายขาดไง ใช่ไหม คือ คือเรื่อง แต่ก็ที่ ขนาดเดียวกันคนที่ไปยอดวิวเป็น สามร้อย สี่ร้อย ล้านวิว
วันนี้ต่อให้เพลงของจะดังขนาดไหน

วันนี้ยอดวงยอดวิวเราก็ได้เงินหมดนะ

มันไม่ได้เป็นเพลงที่เตรียมตัวจะดังขนาดนี้เนาะ
ยอดวิวมันเป็นร้อยล้านวิวถ้าคิดเป็นเงินมูลค่าแล้วอะ
มันหลายเงินหลายล้านบาท
แต่ทีนี้พอเงินได้มาเนี่ย ทางอาร์ม เขาบอกว่าเขา ไม่เห็นจะได้ ส่วนแบ่งเลย เพราะครั้งหนึ่งเนี่ยคุณประจักษ์ชัยบอกว่าจะให้ส่วนแบ่งเขา แต่ถึง เวลาก็ไม่ได้ ให้ ประจักษ์ชัยก็บอกว่าทำไมจะไม่ให้ก็ให้ไปแล้วไงก็จ่ายเนี่ยไงค่าดาวน์รถให้จ่าย ค่าไปต่อบ้านให้นู่นนี่ให้อะไรอย่าง นี้ เออ แต่อาร์มก็ บอกว่ามันมันไม่น่าจะเกี่ยวกัน เเขายังไม่ได้ อืม เขาไม่ได้ อืมก็ไม่เห็นจะ ได้อะไรเขาเลย เขา เขาก็เลยฉีกสัญญาอ๋อเหรอ อ๋อ เป็นแก่ส่วน หนึ่งแล้วที่เขาบอกว่าถ้าขึ้นเวทีจะไปจับกลางเวทีเลย ออ อันนี้ไปจับ กลางเวที แ ต่ที่ไปจับเนี่ยเขาไม่ได้ไปจับเรื่องเพลงเขาไปจับเรื่องที่ว่าอาร์มยังติดสัญญาเขาอยู่แต่ไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอื่น อ่าแต่ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยมันมีก็ขึ้นมาแล้วไงนี่ไปจับก ลางเวทีไงอื ม

ของของเพลงนี้อีก มันรุนแรงไปเนอะ
ถือว่ารุนแรง เขาร้องเพลงอยู่ดีไปจับเขาก็ต้องเนาะ

คือเรื่องนี้ก็เลยทำให้มีสองคนที่ออกมาช่วยทางน้องอาร์มเมื่อคืน
หนึ่งเนี่ยคือคุณอัจฉริยะเรืองธนพงศ

ส่วนทางคุณประจักรชัยก็มีดรอีกท่านหนึ่งที่เป็นทนายความ
ก็ออกมาช่วยทางคุณประจักรชัยเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเรื่องจะไปจบลงตรงไหน
เพราะล่าสุดเห็นบอกว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยจะลากไส้
ก็คือลักษณะเหมือนกับว่าไปดูเรื่องการจ่ายภาษีของค่ายนี้ด้วย

นี่คือจะไปกันใหญ่ไปกันโตแล้วตอนนี้ อัจฉริยะบางทีก็ทำ
ยวอยู่นะ จะไปแฉไปยุ่งอะไรกับเขาก็แทนที่แบบว่าเออจะไปเคลียร์เขาจบไป แกจำได้ไหมแกแฉ

ถึงขนาดไปดูเรื่องภาษีการจ่ายภาษีอีก โอ้ยแต่มี คนพูดกันเยอะนะบอก ถ้าเรื่องนี้คุณอัจฉริยะช่วยเหลือน้องอาร์มได้จริงๆนะจะซื้อยาปลูกผมให้เลย ว่า อีบ้า อันนี้คุณพูดเองละ ไม่เขาลงกันเยอะแยะเลย
มียาปลูกผมอาจจะไม่ปัดเปรียวเหมือนอย่างนี้ก็ได้
เราไปอีกเรื่องหนึ่ง
มันเกิดภาพที่เกิดตรงนี้บริเวณข้างร้านอาหารริมถนนพัทยาสายสาม

ทำไมฮะเดินมาที่ร้านนี้นะ

มอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

เขาเอามือล้วงไปในกางเกง

ไม่รู้ค่อยเปิดกางเกงค่อยเปิด

สำเร็จความไคร้กลางถนนเลยต่อหน้าพนักงานสาวหน้าตาดี

ว้ายตายแล้วทำไมมาสำเร็จความไข้ต่อหน้าพนักงานสาวหน้าตาดี

นี่นี่นี่ ปับปับปับปับ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่

ไม่นางนางกำลังโชกมอเตอร์ไซค์อยู่หรือเปล่า นี่ไงเธอดูสิ ชี้เลยชี้เลย

อะไรเกิดขึ้น แล้วก็ นี่มาแล้วมาแล้วนี่มาแล้ว เหลือ

หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปกันสุดฤทธิ์เลยค่ะ นี่ไงนางชอบ

เดียวกันตำรวจก็ไปตรวจกล้องวงจรปิด
จนกระทั่งว่าทราบว่าคนนี้ชื่อนายเจดนิพินิษฐ์นะครับ
เป็นผู้ก่อเหตุแล้วก็เคยทำลักษณะอย่างนี้มาแล้วหลายครั้ง
ข่าวนี้บางทีอาจจะฟังแล้วเป็นเรื่องตลก
แต่ปรากฏว่าเป็นคนป่วยนะครับเขาเป็นคนป่วย
ตำรวจไปจับเขาที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ที่ตำบลหนองขามจากการตรวจสอบ
เป็นรถที่โจรกรรมมาด้วย เป็นรถที่เขาโจรกรรมมาด้วย
เขาก็รับสารภาพว่าเขาทำอย่างนี้เพราะเป็นอารมณ์ชั่ววูบ นะฮะ เป็นอารมณ์ส่วนตัวอืม อืมอืม
ก่อนหน้านี้ตัวเองเคยเข้ารับการรักษาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
ว่า มันมันเห็นไม่ได้อะ มันเห็นผู้หญิงไม่ได้ เห็นผู้หญิงสวยๆ
มันดึงดังมันแบบมีความต้องกลับปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นมาทันทีแต่ก็จะ
ไม่ได้เลยนะเนี่ย ไม่ได้สิเห็นแองจี้ก็ไม่ได้นะ
สาธารณชนตรงที่มีผู้หญิงสวยๆเยอะๆ โชว์ความเป็นแมน โชว์ความเป็นแมนแมนตรงไหน ต่อหน้าผู้หญิงเยอะแล้วก็บอกยืนยันว่า ไม่ไม่เคย มีแนวคิดจะไปก่อเหตุข่มขืนแต่อย่าง ใด ส่วนรถ จักรยานยนต์เนี่ ยได้มา ไปขโมยมาจากหอพักข้างๆบ้านเนี่ยแหละไปใกล้ๆเนี่ยแหละ วิเป็น ผิด ปกติ อ่าพวก นี้จะไม่พวกพวกนี้จะชอบโชว์

ถูก ผู้หญิงก็ไม่คิดจะ นี่ขโมยมอไซค์แล้วมีหมวกกันน็อก
ผู้หญิงชี้แล้วก็แอนมามา ฮะฉันก็แบบคง แล้วถ้าเป็นคุณนะถ้าเป็นคุณ
ไปห้ามเขาอะ ทำไมเสียงเปลี่ยน ฉันคงไปห้ามอะเธอทำอะไรอะอย่างงี้ คนไทยทั้งประเทศมีวิจารณญาณปกติแบบเนี้ยเขา

พอคนมาก็แบบว่าจะไม่สู้นะเหมือนถ้าครองโวย
แต่เดี๋ยวนี้คือไม่กลัวการโวยแล้วมันพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง

แต่ขนาดเดียวกัน คุณจะบอกว่าดิฉันไปทำโบท็อกมาใช่ไหม
แต่คิ้วเขาดีแล้วตอนนี้เข้าที่แล้ว
คือนางโดนปรับแต่เรื่องเรื่องเรื่อง
กระทำชำเราไอ้กระทำตึ๊กไม่โดน

อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณคุณ

แองจี้มดดำปวัลรัฐและกัญชัย

พี่พี่อยู่กับตุ๊ดเยอะจำเป็นอยู่แล้วพี่

วันนี้ถ้าสมมุติจะพูดจริงวันนี้คือวันออกพรรษา
แล้วก็ถ้าสมมุติคนที่เขาบูชาพระอุปคุฎอย่างนี้

วันที่พระอุปคุฎขึ้นมาด้วยแล้วก็เป็นวันบ้างไฟพญานาคด้วย
ถ้าคุณไปกันตั้งแต่จังหวัดหนองคาย
บึงกาลนครพนม
วันนี้ถือว่าเขาเชื่อว่าเป็นบ้างไฟพญานาคกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย

จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดที่นักท่องเที่ยว

กันมาใช่ไหม นี่เราไปกันมาใช่ไหม ถูก
นี่คือบรรยากาศสดจากจังหวัดนครพนมนะฮะ

ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ที่ที่

พี่เคยเห็นเขาขึ้นพี่ยังไม่เคยไปใช่ไหม

มันไม่มีกลิ่นไม่มีเสียง ไม่มี

มันเหมือนน้ำพุอย่างนี้
คือถ้าเป็นการทำเนี่ยมันต้องมีควันใช่ไหม
ก็มันเป็นคำคำถามอยู่ไงพี่คำถามที่เขาบอกว่า

เฉพาะตรงอีสานตอนบน

ที่จับจองนี่คือภาพบรรยากาศตอนบ่าย

จังหวัดน้องคายนี้ได้นำเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดง
มากางเต็นต์สนามหน้าอาคารอำนวยการนะครับ
ก็ภายในกองร้อยอาสารักษาดินแดง

บางคนเขาหยุดยาวตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมล่ะ

ตอนเย็นล่าสุดนี่ภาพล่าสุดนะฮะลงริมฝั่งโขง
แดดยังแรงซึ่งจุดเริ่มต้นของบ้างไฟพญานาคเนี่ย
จะเริ่มต้นที่อำเภอโพนพิสัยแล้วก็จะเริ่มไปที่ปากฆาต
ปากฆาตจังหวัดบึงกาลจังหวัดจากปากฆาตปุ๊บก็จะเข้าอำเภอเมืองไปตรงวัดอาหง
ซึ่งวัดอาหงเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นสดือแม่น้ำโขงจุดตรงนั้นก็จะเป็นจุดบั้งไฟพญานาค
แล้วก็จะเลยไปที่จังหวัดนครพนมนะฮะ
ตรงนี้เป็นจุดที่แบบว่าเริ่มต้นประชาชนเนี่ยเตรียมที่นอนหมอนมุ้งไปตลอด
สำหรับการดูตรงนี้ที่จอดรถพร้อมแล้ว
ทางด้านจังหวัดปึงการตั้งแต่วันปียะมหาราช

สถานที่พักทุกห้องเต็มหมด ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนะ
ตั้งแต่ตั้งแต่วันศุกร์ตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยพี่
วันศุกร์สถานที่เต็มหมดร้านอาหารไม่พอขาย
จังหวัดบึงการตอนนี้กลายเป็นอีกหนึ่ง
จังหวัดที่ควรลองประชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค

บึงการปากฆาตปากฆาตเข้าตัวเมืองเต็มหมด
ที่จองที่พักลดมหาศาลจริง
อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะหน่วยราชการทุกที่

เผื่อเวลารถมันจะติดเป็นขยักขยักขยักต้องใจเย็น

เพราะว่าเป็นวังเป็นวังบาดานของพญานาค
บางทีเราไปรู้ไม่ได้ด้วยนะ

อำเภอปากฆาตจังหวัดเออจังหวัดบึงการเยอะ

วันศุกร์กลับมาหรือเปล่าไม่ใช่อยู่เวียงจันทร์วันศุกร์นี้กลับมาหรือเปล่า
ยังไม่รู้ อ้าวตายเลย อยู่กลับสิจะไปอยู่ทำไม ไม่กลับ เพราะส่งไลน์

ฝั่งประเทศเราเขาก็มองกลับมาเขาก็เห็นเหมือนกันใช่ไหม

ของเรากลายเป็นเทศกาลไปแล้วแต่ของเขา
เพราะว่ามันเป็นวันออกพรรษาเป็นวันพระใหญ่ด้วย

บางคนก็บอกว่าเอาปืนไปยิงขึ้นหรือเปล่า

ก็เชื่อเนอะ อ้าวก็ยังไปทันไม่กี่วัน
วันนี้วันนี้สุดท้ายวันนี้สุดท้ายเหรอ

จะไม่ลงเออนี่ไง เป็นไปได้ไงแล้ววันพรุ่งนี้ไม่ขึ้นเหรอ?

แล้วก็ถ้าไม่ใช่วันออกพรรษาก็ไม่ขึ้น

ตอนที่เข้าพรรษาถ้าสมมุติเอาความเชื่อก่อนนะ

เขาก็จะออกแบบว่าเหมือนออกจากชุดขาว

แบบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาพระพุทธเจ้า
เขาก็เลยทำไฟนี้ขึ้นมาบูชาพุทธเจ้า

ไปตรงสามเหลี่ยมทองคำก็เคยเกิดขึ้น ตรงจุดระหว่างลาวตรง
เขาบอกอันไหนที่แบบพวกในทุ่งนาอะไรก็ขึ้นนะคะขึ้นมันไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะพี่
อ๋อในทุ่งนาก็มีเหรอ ถูกตรงไหนที่เขาเชื่อ เรื่อง พญานาคก็ขึ้นเออ บริเวณนั้น
บางจุดที่ คือบางทีไม่ได้มีคนไปดูหรอกแต่เขาขึ้นเองแต่ชาวบ้านไปเห็นเข้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกบางทีตามอย่างแม่น้ำสงครามอย่างนี้แม่น้ำสงครามที่แบบอยู่ที่จังหวัดหนองคาย
ที่เป็นของอีสานตอนบนก็ขึ้น ในแม่น้ำก็ขึ้นแต่คนน่ะไปรอที่แบบว่าจุดที่ ในแม่น้ำ
ขึ้นบ่อย คือคือโพนพิสัยเขาถึงเชื่อว่าเขาถึงมีการสร้างถ้ำพญานาคไงที่ที่อำเภอโพนพิสัย
แล้วตรงเจดีที่ที่ล้มอยู่ตรงที่เราไป ตรงนั้นไม่ขึ้น ต้องกระเถิบขึ้นมาขับรถมาตรงพระบาทเดียว
หลวงพ่อบาทเดียวขึ้นไปก็จะขึ้นแล้ว เป็นนำเที่ยว
รู้ทุกจุดเลย อะไรนะ เขาเอ็กซ์เพิร์เรื่องนี้มาก เออต้องถามมันอะ ใช่ใช่ อะไปคุณหนุ่ม
กินอะไรอะ คือกินอะไรอะ กัดหนังเจ็บ เธอไม่ ลิ้นตัวเองให้ตาย เลยเหรอ เหรอ อะไรนะ ไม่กัดหนังตัวเอง หนังที่ปากมันแห้ง ไม่เอา ตบปาก ผิดที่ผิดเวลาหนุ่มขับแท็กซี่มาร์ค บ้า

ไชน่าซินหัวนิวส์เนี่ยเขามีการรายงานเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อเร็วที่ผ่านมาเนี่ย
ชาวเน็ตจีนเขาวิพากษ์วิจารณ์กันนะแล้วก็ขำด้วยบอกมีผู้ชายคนหนึ่ง
ขับแท็กซี่อยู่ในเมืองแล้วก็มาร์คหน้าแบบนี้ลักษณะเหมือนอาจารยิ่งศักดิ์ไหม
ดูดิ เนี่ยหน้าเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไหม อีบ้า หนุ่มทำไมเธอชั่วอย่างเงี้ย
ดูดิเหมือนจริงๆเนี่ยนะฮะขับอยู่ในเมืองไถโจวนะฮะอยู่ที่มณฑลเจ้อเจียง
อยู่ที่จีนตะวันออกเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าระหว่างขับรถไป
เขาไปเห็นมันมีแผ่นมาร์คหน้าเนี่ยปิดอยู่อย่างนี้บำรุงผิวหน้านะครับ
ตำรวจไปเห็นก็เลยจับเลยบอกว่าไอ้การขับรถแบบนี้เนี่ยมันผิด
มันอาจจะไปบดบังทัศนวิสัยได้ ห้ามขับก็เลยถูกปรับเนี่ยนะครับ
มันก็เลยเป็นข่าวไปทั่วโลกแล้วคนจีนก็แชร์เรื่องนี้เยอะมาก
แล้วเขาวิจารณ์ว่าไม่น่าจับไหมอะไรอย่างนี้ เขาก็ว่ากันนะ

แต่ก็มีคนไทยเองเนี่ยไม่ต้องขับแท็กซี่ก็มีนะ

เออขับรถก็คือมันก็จะเห็นลูกตาอย่างนี้ไง

มันก็ไม่ได้บังอะไรนี่นะเออไม่รู้เป็นเรื่องที่เราไม่นึกไม่ถึง
เอาไปดูช้างป่าเขาใหญ่ตอนนี้ลงมาเดินเที่ยวกันใหญ่เลยนะคะ มา เดินต้อนรับ เนี่ยลมหนาวแต่ละตัวนะ อุดมสมบูรณ์มากๆเขาบอกว่า ช้าง เยอะๆเนาะ เยอะสิ

มาพร้อมกันเป็นแบบยี่สิบกว่าเชือก
ขนาดนี้ไม่ได้ด้วยเชือกเรียกว่าตัวตัวใช่ไหม เชือกเชือกต้องมีเชือกเชือก เชือก
เชือกมันต้องโดนเชือกมัดป่ะเรียกว่าอะไรท่านผู้ชม

เขาก็จะป้องกันตัวเล็กอยู่ตรงกลางเห็นไหม

จะมีตัวที่คอยดูแลฝูงอยู่ข้างอีกทีนึง
เขาจะเป็นแบบว่าลำดับชั้นยศกันเลย
ช้างป่าตัวใหญ่เนี่ยจะขนาดข้างช้างน้อยดูแลความปลอดภัยให้กัน

เขาแบบจะดูแลอยู่ตรงท้ายแล้วมีข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนะ
อย่างไรก็ดีฤดูการท่องเที่ยวหน้าหนาวจะมาถึง

ก็อย่าไปบีบแตรอย่าไปขับรถเร็ว

ให้ความเกรงใจแล้วก็ปฏิบัติตามกฎอย่างเร่งครัด

ใช่เราไปตัดผ่านที่เขาเดินหากินไง

เริ่มเยอะ มันเริ่มเยอะไง
ตอนนี้มันถูกตัดขาดเพราะว่าตัดถนนไปสมัยสงครามเวียดนาม

เราเนี่ยมุดใต้ใต้อุโมงแล้วแต่เขาจะเดินข้างบนเขาจะต่อกันกำลังทำ

ช้างเนี่ยถ้าอยู่ในป่าอย่างเมื่อกี้เขาเรียกเป็นตัว

มีลำดับการเลี้ยงดูว่าอยู่ที่ไหน

กับการแต่งหญิงของเอสุภาชัยแล้วไปอยู่ที่ลอน

ว่ายเอเจ้าเอ เดี๋ยวกลับมา

ไม่ใช่สินี่ไง แต่หน้ามันเป็นเขา

เขามาตอบนั่นเขาบอก ว่าไง คุณนายอ้ำเขาบอกเลยบอกว่า

เกรงใจพ่อแม่ที่นครบ้าง

นครศรีธรรมราชไอ้ไข่ไงเธอไอ้ไข่ไง
เกรงใจพ่อแม่ที่นครศรีธรรมราช

สิ่งที่เขาทำทุกวันทุกวันบ้าบอเต้นทุกวันทุกวันน่าอับอายกว่านี้อีกอ้ำ
จริงแล้วในขณะเดียวกันคุณไอ้อ้ำก็ถามต่อ
หมดค่ารีทัศน์ไปเท่าไหร่พูดนะ
คุณนายเอก็เลยบอกว่าโดนตัดต่อว่ะจะไปฟ้อง
เอกล้าพูดเนอะ ชอบ
ก็มีรูปอื่นของเขานะใช่ไหม
เนี่ยไงเห็นไหม อันนี้ของจริงใช่ไหม ของจริง หนุ่ม

แมตช์นี้เรอัลมาดริดแพ้นะ ก็ใช่ไงเวลาแม
มองว่าว้ายไอ้ยามาเดี๋ยวต้องร้องโอ้ my god เลยล่ะ ดูเอสิเธอเธอดูเอสิแพ้สินี่ดูอีก

นี่แต่งตัวอย่างนี้ สาวไทยสวยไม่แพ้ชาติใดในโลก
แคปชั่นมันตรงกับรูปไหมนี่ นั่นเหมือนปากกาเบ

แล้วแต่งชุดอะไรของนางก็ไม่รู้

ถ้าสมมุติปัญหาคือเวลาคุณเครียด

คุณหาทางออกไม่ได้ในห้องประชุมขอความกรุณาเปิดไอจีของเอสุภาชัยดู
แล้วคุณจะพี่หนูหัวเราะจนโดนคนเขาด่า
ไม่ได้เอากล้องไปเองไหมช่างภาพไปเอง อ๋อนางมีช่างภาพไปนะอีก๊อตจิไง
เหมือนไอ้ปอยอะนางมีหมอนอันเล็กอย่างเงี้ยแล้วนางก็เอาหมอนใส่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ม้วนผม

เมดาไปกับแม่แก้วไปแสวงบุญกับแม่แก้วไง

อีก๊อตจิน่าจะถีบนางตกนะเธอ เฮ้ยนั่งได้

เออนางเก่งช่างภาพนางนางไม่
ถึงเวลาเอาช่างภาพไปนางเสียเงินเท่าไหร่วะ ก็ตัดแปะใช่ไหมอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจอันเนี้ย ไม่แต่
ก็จิเก่งเด็กกระเทยคนนั้นเรียนจบวิศวะนะ ใครก็ให้ขึ้นไปนั่งอย่างนี้
ได้เหรอบ้า เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เอาเรื่องแมทหน่อยเรื่องแมทอยากรู้เรื่องนี้มากเลยไม่รู้ เออมันคือ อยากรู้หลายเรื่องเหลือเกิน จริงเหรอไม่เห็นมี

ไปญี่ปุ่นแล้วนะก็ตามที่มีข่าวในเน็ต กัน ใช่
หน่ำมาก กระหน่ำเลยเขาบอกไปกับสงกรานต์แล้วมีคนไปเห็น ไม่มีคืนสงกรานต์ก็ไป
ว่าเหมือนเวลามันคนละเวลาป่ะวะ แต่เขาอาจจะอันนี้คิดคิดแบบในในในในแง่บวกนะ คือ เอาหนุ่มตกใจอะไรเขาอาจจะไป พวกไปเรียนหลักส่งหลักสู เนี่ยเขาไปคนอื่น เต็มเลย ไปญี่ปุ่นแล้ว

ใครจะยังไงก็ไปตามทางที่เขาสร้างไว้ค่ะ

คือแล้วถาม แต่แต่ฉันเกลียดท่าเธอเมื่อกี้นิดนึง เขาเขาพี่เขาทำอย่างนี้จริง
แอฟเขาไม่ทำท่านั้นหรอกรูปนี้คือรูปที่มีเรื่อง
ถ้าเข้าไปดูเนี่ยแบบแมทเขาก็ไม่ได้ลบนะที่เข้าไปกระหน่ำกันคือพวกพวกที่
เป็นแฟนคลับแมทแล้วก็แฟนคลับฉันก็ไม่รู้อะแฟนคลับ
ใครกันมั่ง คืออันนี้คือรูปมือเนี่ยเหรอ หนทาง
อันนี้มันนานแล้วไม่ใช่หรอ

นักข่าวก็พยายามตามน้องแมทอยู่ว่าจะยังไง

ไม่ใช่แต่ตอนนั้นกึ้งกับแมทก็ไม่เห็นจะเป็นเรื่องจริง

พี่แอฟว่าเขาได้เลิกกับพี่สงการไปแล้ว

ในมุมนึงเนี่ยก็เขาก็เขาก็

ถ้าเกิดสงกรานต์จะไปคบกับใครอีกคน มันก็ จริง แล้วก็จบกันไปตั้งหลายปีนะเธอแอฟกับสงกรานต์อะ สาม เออ แต่ก็มีคนก็มาบอกอีกไม่ใช่เหรอบอกว่า สงกรานต์ไม่
ยอมหย่ากับแอปมานานมากแต่พอมีอาจจะมีข่าวกับ

ยอมหย่า อุ้ยตายลืมไปแล้วเนี่ย โอ้โหนี่ขนาดไม่รู้เรื่องนะเนี่ย เรานั่งนี้เรายังไม่รู้
ที่ว่าแบบเจ้าของดอกไม้ที่ส่งมาแล้วไม่ปรากฏตัวอะไรอย่างนี้
เขาเลิกกันไปแล้วใช่ป่ะ เหมือนยังไม่ยังไม่ไม่
นั่นน่ะดิฉันก็ว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรเลย

งจี้ผมเห็นแววตานะ พี่เห็นแววตาแองจี้นะ
แองจี้ฉันได้ยินว่าไม่ใช่นะ เออไทม์ไลน์ก็ไม่ใช่

หนทางพิสูจน์มากาลเวลาพิสูจน์คนค่ะ แต่แต่แต่แต่สันดานหล่อนต้องพิสูจน์อีกหน่อยหนึ่งนะแองจี้ แต่คุณท
คุณเห็นเมื่อกี้ผมทำคุณทำอย่างนี้เลย แองจี้ ไม่อันนี้อันนี้กำลังคิดอยู่เอ๊ะจะยังไงหรือเปล่าหนูไม่รู้ไงไม่ค่อยได้โฟกัส ก็เหมือนพี่แอฟไงวันนี้เป็นวันวันใหม่แล้วก็ โฟกัสสิ่งที่อยู่ข้างหน้า แอปไง
ไปดูบ้านนี้ดีกว่าขวัญ
ล้าน หรูหลาทุกมุมทุกซอก เอาเอาเอา

ที่เขาจะฟ้องกับใครกัน นี่นะครับก็บอกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนานานี่นะครับ จบแล้วนะ
เขาบอกว่าผู้รับเหมาก่อสร้างได้มาไม่ได้มาตรฐาน
หนีเคยมีข่าวนะหนีไปทีนึงแล้ว โดนกันทุกบ้าน
แล้วก็มีเรื่องของการซื้อเครื่องไฟฟ้าก็มีปัญหาเขาอีก
แต่ด้วยความอดทนดูเหมือนว่าตอนนี้บ้านของขวัญเนี่ยกำลังจะเสร็จแล้วนี่นะฮะ
ในไอจีของสาวขวัญก็เลยขึ้นบ้านใหม่ให้เห็นเลย
มันจะเป็นห้องโถงนะครับมีโคมไฟระยิบระยับนะฮะน้ำผู้รูปปั้นรูปนกยุงแพนหาง
แล้วก็รู้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยทำที่ไว้ให้สุนัขอยู่ สิบสอง ตัว
ม อลังการงานสร้างนี่ บอกตอนแรกมีปัญหาแต่ซื้อบ้านมาน้ำรั่ว
ใช่ไหมแล้วก็มารับเหมาก่อสร้างมาเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า

ธนาคารก็มีอาจารย์ไม่ได้เหรอธนาคารก็มีไง

จำได้พักช่วงหน้านิวเคลียร์ท้องสิบเดือนไม่ยอมคลอด

ตกลงใช่ใช่ไหมหรือยังไง
นิวเคลียร์ไม่คลอดนะเธอสิบเดือนแล้วนะ

อุ้ยกำลัง เดี๋ยว

ผัวเมียใครกินกับใครใครเลิกกับใคร

คือนิวเคลียร์เนี่ยตอนนี้เขาท้องสิบเดือนแล้ว
เขาก็เหมือนกับไปเปิด ปากมดลูกในสองรอบแล้ว อยู่นี่
ปรากฏว่าก็ยังไม่คลอดสักทีนะครับ

นี่นางสิบเดือนยังไม่คลอด

แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณที่จะเตือนว่าจะคลอดสักที
ไปหาหมอหมอก็เปิดปากมดลูกให้สองครั้งก็ยังไม่คลอดอยู่ดี

คือลักษณะเหมือนว่ายังไม่มีอาการกระตุ้นว่าแบบเด็กจะคลอด

ต้องคนก็ตั้งคำถามสรุปว่าคือเธอเนี่ยต้องการที่จะคลอดแบบธรรมชาติใช่ไหม อืม

เคยเห็นเคยเห็นคนที่แบบสิบกว่าเดือนสิบเอ็ดเดือนเคยเห็น

มันไม่คลอดล่ะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนผิดได้
แต่อย่างโอปอลนี่คือคลอดเร็วถูกต้องไหม

อันนี้อยู่สิบเดือน แล้วก็ดูแข็งแรงนะ ไม่ได้ดูอุ้ย ใช่ พี่น้องท้องหมดเลยนะเธอเนาะพี่น้องท้องหมดเลยนะ
ที่ท้องพร้อมกับเขาเนี่ยกับนิวเคลียร์เนี่ยคลอดแล้ว หลายคน
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งคลอดมาแล้วอายุ ห้า เดือนแล้วนะคะ ลูกของคุณชาคริต
น้องโพมีพัฒนาการดีมากพาไปว่ายน้ำห้าเดือนพาลูกลงน้ำแล้วอะ
ไปดูภาพกันนะฮะก็คุณแม่แอนพัทริลาก็เพิ่งจะเริ่มเรียนให้ลูกเรียนว่ายน้ำ
เกาะอยู่เนี่ยนะคะคุณแม่ก็บอกโพ
ถ้าโพลไม่ปล่อยแม่ก็ถ่ายไปเรื่อยนะลูก
เธอรู้ไหมเกาะอยู่ห้านาทีดูนิ้วดิ นิ้วเกงเลยอะ
แล้วก็กินน้ำเอือกด้วยปุ๊บแต่ว่าเป็นสระน้ำที่กินน้ำได้เป็นสระเด็ก
ถ้าลองเป็นหนุ่มกัญชัย ข้างนั่นคือคุณชาคริส
คุณชาคริสก็บอกว่าความมุมนะบวกกับการกลัวเสียฟอร์มของเด็กห้าเดือน
ครึ่งกับการเกาะขอบสระว่ายน้ำนาน ห้า นาที สู้ตายลูกพ่อ
คุณชาคริตก็หน้าตาเขาดูสดชื่นขึ้นนะ เดือนน่ะยังเดินไม่ได้อะนางชอบ พ่อกายตื่นเช้าแล้วเธอตื่นเช้าแล้ว
เดี๋ยวนี้ตื่นเช้าแล้วโอ้ตื่นเช้าสิ
นางหลงลูกมาก
คุณแม่เขาเป็นคนโพสต์นะคะแล้วคุณชาคริสก็อยู่ข้างตลอด

ไม่เป็น คุณต้องลองพยายามดูนะ

บอกว่ามีคนมาเสนอนางว่าถ้าอยากได้นางเป็นผัวเนี่ยต้องจ่ายเงินเท่าไหร่วะ

ตกใจทำไมอะนึกออกป่ะ ไม่แต่ผมอยาก ผมอยากรู้เรื่องแมทแต่ตอนนี้เราคือยังไงเขาไม่นึกว่าโลกนี้

ถือการกลับมาจากต่างประเทศว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ก็แค่นั้นมีคนอยากจะกินนางนาง

วันก่อนมีใครไปเจอที่เยาวราชไหนบอกเลยดิ
งจี้บอกสงการเจอกับแมทที่เยาวราชแองจี้พูด
นักข่าวบันเทิงตามที่ หยุดเดี๋ยวนี้ลาท่านผู้ชมลาลาลาสวัสดีค่ะ
มิ้นท์ชาลิดาเป็นคนติดต่อให้ พอแล้วพอพอพอ

ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว สวัสดีครับปิด